เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยก่อนทำศึกอาเซียนคลับนะครับ
เมื่อวานนี้ฟิลิปโลเลอร์เข้ามาฝึกซ้อมกับทีมก็ทำให้ตอนนี้นะครับ
เหลือนักเตะบางส่วนจากบุรีรำเชียงรายรวมทั้งบีจีนะครับ
ที่จะสมทบกับทีมในภายหลังครับ
มิรวรรณ รายวัชเทรนเนอร์ทีมชาติไทยนำลูกทีมฝึกซ้อมครั้งล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับ

ซึ่งล่าสุดฟิลิปโลเลอร์แบ็คขวาจากราชบุรี เอฟ ซี เข้ามาสมทบเป็นคนที่ สิบหก
และเจ้าตัวก็มีโอกาสที่จะยึดตำแหน่งตัวจริงในตำแหน่งแบ็คขวานะครับ
หลังจากโชว์ฟอร์มเด่นในเกมอุ่นเครื่องเจอกับฮ่องกงเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา

ก่อนตัดเหลือ ยี่สิบสาม คนเพื่อจะทำศึกรายการนี้ครับ
โปรแกรมสี่นัดในรอบแรกของไทยนะครับ
พฤศจิกายนนะครับเจอกับติมมอร์ครับ

และปิดท้ายเกมรอบแรกเจอกับสิงคโปร์วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
ไปดูความเคลื่อนไหวของเวียดนามนะครับ

ปาคังโซเฮชโค้ชทีมชาติเวียดนาม

เนื่องจากว่า สี่ แมชในรอบแรกต้องเล่นเกมเยือนสลับเกมเย่านะครับ
นัดแรกเจอกับลาววันที่ แปด พฤศจิกายน
ขออภัยนะครับ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ
ต่อด้วยเกมเยือนพม่า ยี่สิบ พฤศจิกายน

และก็เป็นปัญหาสำคัญที่ทีมงานนั้นต้องแก้ไขครับ